ต่อกันที่แม่ลูกคู่นี้กันบ้าง

คุณโอปอลปานิสราต้องออกมาพูดจาเรื่องราวข่าวของคุณหมอโอ๊คหน่อย

ก็ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่สามีนะคะคุณหมอโอ๊คสมิธเข้าพิธีอุปสมบทแบบเงียบๆเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานะคะสำหรับพิธีกรสาวคนเก่งโอปอลปานิสรา
เจ้าตัวเนี่ยเขาชี้แจงบอกว่ามันเป็นความตั้งใจของฝ่ายชายที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
หลังจากที่ทั้งสองคนผ่านอุปสรรคเรื่องของลูกมาได้ด้วยดีค่ะ
ซึ่งพระโอ๊คก็อยากจะบวชเงียบอยากมีแค่คนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทมาร่วมอนุโมทนาบุญก็เท่านั้นเอง
ไม่ใช่เป็นการบวชแก้บนอย่างที่หลายคนเข้าใจกันนะคะ
ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็เผยว่าช่วงที่พระโอ๊คจำวัดก็ได้มีโอกาสอุ้มลูกไปถวายเพลงแล้วก็ตักบาทอยู่ทุกวันค่ะ
ส่วนเลิกศึกตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะแต่ว่าพระโอ๊คเนี่ยลางานเอาไว้ได้สองอาทิตย์เลยทีเดียวค่ะ
เรื่องลูกเรื่องปอเข้าโรงพยาบาลเรื่องลูกอะไรอย่างนี้
พี่โอ๊คเขาก็ตั้งจิตไว้ว่าถ้าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ตั้งใจจะบวชนะคะ
คือบวชเพื่อเรียนจริงเพื่อศึกษาพระธรรมจริง
ด้วยความเป็นพี่โอ๊คด้วยความเป็นปออะไรอย่างนี้เราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นงานเป็นพิธีใหญ่อะไรอย่างนี้
ก็เลยบวชเงียบเลยในงานก็มีพ่อแม่แล้วก็ปอแล้วก็น้องสาวพี่โอ๊คแล้วก็เพื่อนรวมน้องประมาณสิบคนนะคะ
โยมเนี่ยก็ไปอุ้มลูกไปทุกวันไปถวายเพลบ้างตักบาทบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ศึกยังไม่ทราบเนื่องจากว่าหลวงพี่ท่านเพิ่งบวชมาได้อาทิตย์หนึ่ง
ครั้นว่าโยมเนี่ยจะไปถามเลิกศึกเกรงว่าจะไม่เหมาะ
ลูกสาวหายหวัดแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องหัวใจก็ยังต้องรอทำบอลลูนกันยาอยู่ดี
โอ้ดิฉันชอบคุณโอปอตอบคำถามจังอารมณ์ดีเนาะ ครั้นว่าโยมจะไปถามเรื่องศึกคงจะไม่ดีเนี่ยค่ะหลวงพี่เพิ่งบวชได้อาทิตย์หนึ่ง แต่ว่า เสียงหัวเราะคุณน้องโอปอนี่แบบค่ะ
ลางานมาไว้สองวันยังไงก็อนุโมทนาบุญกับพระโอ๊คด้วยลางานไว้สองอาทิต